มีรถกระบะคันนึงเนี่ยเสียหลักแล้วไปพุ่งชนกับรถน้ำมัน
ทำให้รถน้ำมันเนี่ยคว่ำแล้วน้ำมันก็รั่วไหลออกมาเต็มไปหมดเลย
แล้วสาเหตุเกิดจากอะไรไปดูค่ะ
น่ากลัวมากอะคุณ ดูสิคะเป็นอุบัติเหตุที่ที่รุนแรงมากๆเลยนะ ครับ
แล้วดูภาพกล้องวงจรปิดจับไว้นะคะเป็นภาพที่รถบรรทุกน้ำมันอะ
วิ่งมาตามทางใช่ไหมจู่ก็จะมีรถกระบะ
เราจะเห็นว่ามีรถกระบะคันหนึ่งเสียหลักแล้วพุ่งตรงเข้าไป
ชนกันไปจนคนขับเนี่ยหักหลบคนขับรถน้ำมันเนี่ยเขาหักหลบ
แล้วรถกระบะเนี่ยตกถนนฝุ่นตลบอบอวนไปส่วนกล้องอีกมุมหนึ่งก็จะเห็นว่า
ขณะที่รถกระบะเสียหลักแล้วก็คนขับรถบรรทุกน้ำมันพยายามหักหลบ
มันไม่พ้นค่ะ มันก็เลยทำให้รถเนี่ยเสียหลัก

ไม่รู้จะเรียกความแบบไหนดีอะแต่ดูจากภาพแล้วเนี่ย
โอ้โหน่ากลัวมากนะคุณผู้ชม ครับ
หลังจากเกิดเหตุนะคะตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
บริเวณบนถนนวารีราชเดชเนี่ยวารีราชเดช
อยู่ที่ตำบลทุ่งนางโอกอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธร
พบรถบรรทุกน้ำมันดีเซลค่ะขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน ลิตร

พลิกตะแคงแล้วก็มีน้ำมันรั่วไหลออกมา
ก็เลยประสานรถดับเพลิงมาเลย
ป้องกันไม่ให้เกิดเปลวไฟนะคะคุณผู้ชมเพราะอันตรายมาก
หมายเลขทะเบียนเนี่ยบอลไม้ฉอฉิงเก้าเก้าหนึ่งแปดยะโสธร
สภาพด้านหน้ามีรอยถูกชนเสียหาย
คนขับค่ะคือนางเมตตาทองบ่ออายุสี่สิบหกปีได้รับบาดเจ็บจากแรงกระแทก
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ ครับ
จากการสอบถามคนขับรถบรรทุกน้ำมัน
นายอภิษฎกาแก้วเล่าให้ฟังว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถบรรทุกน้ำมันมาจากจังหวัดสุรินทร์
ส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดมุกดาหาร
มีเพื่อนนั่งมาด้วยหนึ่งคน
พอมาถึงที่เกิดเหตุมันเป็นทางตรง
ผู้รับเหมากำลังปรับปรุงผิวจราจร
แต่ไม่ได้ทำสัญญาณเตือนไว้

แล้วเสียหลักพุ่งเข้ามาชนรถส่งน้ำมัน
แล้วเขาพยายามหักหลบแล้วแต่มันไม่พ้น
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น
โชคดีมากที่ตัวเขาเนี่ยคนขับรถบรรทุก
กับเพื่อนที่นั่งมาไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
แต่รถเนี่ยพลิกคว่ำแบบนี้

คือบางทีกลางค่ำกลางคืนมันมืดค่ะ
คือถ้าเกิดมันไม่มีป้ายแจ้งเตือน
ว่ามีการซ่อมแซมหรือปรับปรุงผิวถนนอะไรอย่างนี้
คนขับขี่เขาไม่ได้ระมัดระวังมันไม่เห็นนะเนาะ
มันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจจะสอบสวนคนขับรถทั้งสองคันก่อนนะ
และเดี๋ยวเรื่องของการปรับปรุงผิวจราจร
ที่ทำให้มีส่วนให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้
เดี๋ยวจะดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปด้วยค่ะ
อันนี้จำเป็นนะคะเป็นเรื่องใหญ่เลยอะ
ใช่ค่ะอุบัติเหตุนะมันเกิดขึ้น
บางทีคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่มันก็เสียหาย